พูดถึงก็คือความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดตัวก็จริงแต่ตอนนี้ก็ต้องมีนักเตะบางรายต้องถอนตัวออกไปนะ

ก็คือมีการประเมินกันแล้วแหละว่าสภาพร่างกายไม่น่าจะสามารถช่วยทีมในการแข่งขันได้ในช่วงเดือนมกราคม
คือมองว่าอาจจะเรียกความฟิตไม่ทันนะครับ
โดยอากิรานิชิโนหัวหน้าผู้สอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี

หลังจากประเมินร่วมกับทีมแพทย์แล้วก็นักกายภาพแล้วลงความเห็นว่าทั้งห้าคนที่ว่ามานี้นะคะไม่น่าจะหายทันก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์
แล้วก็เลยเรียกทุกคนไปคุยนะคะแล้วก็แจ้งว่าอยากให้กลับไปพักรักษาตัวกับสโมสรให้เต็มที่และทัวร์นาเมนต์ต่อไปก็ยังมีโอกาสอยู่แต่ว่าต้องให้ร่างกายฟิตสมบูรณ์จริงๆก่อน นะคะครับ
แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องเรียกผู้สาประตูเสริมอีกหนึ่งคน
ตามกฎการแข่งขันที่จำเป็นต้องส่งรายชื่อผู้รักษาประตูจำนวนสามคนนะครับ
ส่วนหนึ่งนักเตะนะคะวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญกองกลางของทีม

ซึ่งเขาก็บอกว่ายังไม่เคยประสบความสำเร็จ
ซึ่งครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของวรชิตแล้ว

ก็บอกว่าหวังว่าจะทำผลงานให้ได้ดีกว่าเดิม
แล้วก็ขอมีส่วนในการพาทีมชาติไทยไปสู่ความสำเร็จให้ได้นะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าสภาพร่างกายตอนนี้ฟิตสมบูรณ์เต็มที่
ตอนนี้ก็หายหายเจ็บแล้วครับ
ก็ซ้อมกับชมบุรีมานิดนึง
แล้วก็มาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่นี่ก็โอเคครับ
นัดแรกไทยเจอกับบาเรนครับแปดมกราคม
ที่สองออสเตรเลียนะครับในวันที่สิบเอ็ดมกราคม
ปิดท้ายรอบแบ่งกลุ่มด้วยการแข่งขันกับทีมชาติอีรักษ์ในวันที่ สิบสี่ มกราคม
ทุกนัดนะครับของไทยจะแข่งขันในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับ